วิธี
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้าวันนี้ใครได้มีโอกาสตื่นเช้าคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
และอย่างที่บอกแล้วครับว่าสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่น่าจับตามองเรื่องของความหนาวเย็นนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่หนาวเย็นที่สุดในรอบเดือนนี้
สถานการณ์ความหนาวเย็นเป็นอย่างไร
และแน่นอนครับสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยก็คือสถานการณ์ฝน
ระหว่างวันนี้และการคาดการณ์ต่อไปอีกสองวันนะครับ
โดยช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของวัน
จะอยู่ช่วงประมาณตีห้าถึงหกโมงนะครับ
โดยจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่สีเขียว

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
วันนี้ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็พบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นเริ่มเข้มขึ้นนะครับ
ปรากฏว่าพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าครับคือบริเวณอากาศหนาว
เริ่มมาแตะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
ต่ำสุดพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะลดลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส

สังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าคืออากาศหนาวนั้นปกคลุมในบริเวณตามขอบ
ของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

อากาศนั้นอาจจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นที่สุดของเดือนนี้นะครับ

และแน่นอนครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
แผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานั่นเอง
สีน้ำเงินฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ
มวลอากาศเย็นนะครับส่วนตัวเลขที่ปรากฏก็คือความแรงของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
วันนี้เป็นตัวเลข หนึ่งพันสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสิบเจ็ด ก็คือกำลังค่อนข้างแรงครับ
แต่ว่าคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อเนื่องวันพฤหัสครับ
จะกลายเป็นตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ก็คือหนาวเลยทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะเหนียวนำเอาอากาศหนาวเย็นเพราะว่ากำลังแรงเลยทีเดียว
แน่นอนครับจะสังเกตว่าสีฟ้านั้นมีการแผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ดังนั้นพื้นที่ภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับลมหนาว
สิ่งที่มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

เหนียวนำทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แน่นอนครับบริเวณที่มีฝนตกหนักอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสนะครับ
โดยจะต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามธันวาคมนี้นะครับ
นอกจากในบริเวณทางตอนล่างแล้วถ้าหากเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมครับ
พบว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ในแถวบริเวณทะเลจีนใต้
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองมีการคาดการณ์ว่ามีทิศทางเคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
ก็พบว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้จะค่อยเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณประเทศเวียดนามในค่ำคืนนี้
หลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเข้ามาปกกลุ่มประเทศไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่ต้องระวังกันหน่อยถึงแม้ว่าจะมีอากาศที่หนาวเย็นนะครับ
แน่นอนทั้งฝนทั้งอากาศหนาวแบบนี้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเด็กแล้วก็คนชรา
แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคผู้ป่วยเรื้อหลังนะครับ
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ